ถ้าไปที่สุราธานีคุณจะต้องไปแบบนี้
ร่องเรือไปเที่ยวชมหินพับผ้านะครับ
แล้วก็ตามหาโลมาสีชมพู
ซึ่งเป็นพระเอกแห่งท้องทะเล
ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็คือฮากันมาก
เพราะว่ามีการพบโลมาสีชมพู
กระโดดเล่นน้ำให้ได้ชมโฉมกันอย่างใกล้ชิด
ที่อ่าวดอนศักดิ์จังหวัดสุราชธานีนะครับ
นี่แหละครับฝูงโลมาสีชมพูขนาดใหญ่
จำนวนสามตัวโผล่เล่นน้ำ
กระโดดแวกไหว้ไปมาอวดโฉมนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิด
ก็สร้างความตื่นเต้นแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
โดยสมาชิกเฟซบุ๊กแบงค์เด็กดื้อนะฮะ
บันทึกภาพไว้ได้ขณะนำเรือนำเที่ยวบริเวณอ่าวดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี

ก็สำหรับพื้นที่ของอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานีเนี่ย
ซึ่งติดต่อกับอำเภอขนอมจังหวัดสุราธานี
ซึ่งขนอมสุราธานีก็ขึ้นชื่อเรื่องของโลมาสียำพู
เพราะว่าโลมาสีชมพูถือว่าเป็นพระเอกแห่งแห่งน่านน้ำของอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
และแน่นอนพื้นที่ติดกับสุราชแบบนี้
โลมาจะไหว้ไปไหว้มาสองพื้นที่นี้
อวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันนะครับ
โดยจากการสำรวจฝูงโลมาสีชมพูที่อาศัยอยู่บริเวณอ่าวดอนศักดิ์
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็จะมีโลมาอยู่ประมาณ หกสิบ ตัว
แต่ปัจจุบันมีโลมาตายบ่อยครั้งจำนวนก็ลดลงเรื่อยๆ
ฉะนั้นนักท่องเที่ยวและชาวบ้านก็ช่วยกันรณบรงค์
แล้วก็รักษาธรรมชาติที่สวยงามเช่นนี้ให้อยู่คู่กับท้องทะเลไทยไปนานๆ แล้วก็พอมีปลาพอมีโลมาสีชมพู โผล่ออกมาแบบนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นนะครับเพราะ ว่าการไปล่องเรือชม ใช่
ตามหาโลมาแล้วก็ตำนานเหยียบน้ำทะเลจืดทั้งที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็ที่สุราธานีถือเป็นความใฝ่ฝันของนักท่องเที่ยว
หากว่าออกทะเลแล้วก็อยากจะเจอพระเอกแห่งท้องทะเลนี้
ซึ่งปัจจุบันบอกว่าค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับที่จะได้พบเห็น
อันนี้ก็เป็นภาพที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลทำให้หลายคนได้เห็นกันด้วยนะครับ